ขอบคุณนะคะหลายคนที่ทักทายเราตอนเช้าแบบนี้นะคะ

ยังโสด โสดนะคะโสดนะคะไม่สายเลยค่ะ ไปเท่าไหร่เนี่ย

เรามาดูข่าวกันต่อดีกว่าคุณอาร์ตพระสุทธิ์
งานเข้ารายวันกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะมีสาวปริศนาลึกลับคุณป้าท่านหนึ่ง

คุณสาวป้านั่นแหละเออนะคะ
นั่นแหละไปเดินเรียรายเงินพูดตอบไม่ถูกเลย

ก็ไปเดินอย่างนี้แล้วไปอ้างชื่อคุณอาร์ตพระสุทธิ์ว่า

แถวบ้านเขาอะสมุทรสงครามสมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่าก็มีคนถ่ายคลิปแล้วกล้องวงจรปิด
คุณอาร์ตคุณอาร์ตก็เลยอัดคลิปนะคะส่งมาบอกบันเทิงไทยรัฐว่าเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
ว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่อย่างใดไปฟังค่ะ
ผมไม่เคยมีโครงการนี้นะฮะผมไม่เคยมีโครงการนี้จริงๆนะครับ
ผมจะมีโครงการเดียวครับก็คือน่าจะเป็นสร้างห้องน้ำครับเร็วนี้
แล้วผมก็ให้โอนนะครับไม่เคยไปเดินเรี่ยไรเก็บเงินใครนะครับ
โครงการของใครทั้งนั้นนะครับ นะฮะ
ตอนนี้ในมหาชัยนะครับหรือสมุทรสาครเนี่ยครับจะมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมจะลงรูปท้ายคลิปนะครับก็คือเป็นน่าจะเป็นสองคลิปนะครับ
ผมไม่เคยเลี่ยไรใครเลยนะครับใครมีรูปหรือมีประวัติของผู้หญิงคนนี้นะครับ
ส่งมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมกำลังจะไปแจ้งความนะครับ
จังหวัดที่บอกขออภัยนะคะสมุทรสาคร

ใช่เป็นบ้านของคุณอาร์ตพระสุทธิ์นั่นเองนะคะ
ก็จริงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด
ฝากบันเทิงไทยรัฐมาบอกณจุดนี้ด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่โดนเรียรายเงินไปแล้วเนี่ย
ไปร่วมกันแจ้งความได้นะเพราะสิ่งนี้คือเป็นมิจฉาชีพนะคุณ